บนท้องถนนนะครับเพราะว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งขับรถจากปฐุมธานี
ข้าวหลามนะฮะถนนข้าวหลามแบบชิวๆปรากฏว่ากำลังขับขี่ไปช้า
เกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
นี่แหละฮะจากคลิปแรกตัดกลับมาที่คลิปนี้คุณ
ตอนแรกชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นบอกลงมาลงมาออกมาออกมา

แล้วนี่น้ำมันก็ไหลออกมาแล้ว

โชคดีคุณป้าท่านนี้เชื่อชาวบ้าน
ลงจากรถทิ้งรถเลยนะฮะยอมเอาชีวิตรอดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสิบโมงนะฮะ
ตำรวจสพแสนศุกร์และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเดินทางไปจุดเกิดเหตุ

ช่วงแยกไฟแดงเนินทองขาเข้าบางแสนตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองชนบุรีนะครับ
ไปถึงก็นี่แหละฮะรถเก๋งไฟกำลังลุกไหม้ห้องเครื่องเลย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีดับไฟได้นะครับ
ส่วนคุณป้าคนขับนะฮะคือคุณป้าพันนียอดรักอายุหกสิบสองปีนะครับ
ให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้ป้าขับรถมาจากปฐุมธานี
เลียบชายทะเลกะจะวิ่งไปถนนข้าวหลาม
ขับไปขับมาเอารถมันกระตุกแปลกนะ
เหมือนเร่งเครื่องไม่ขึ้นจากนั้นขับมาติดไฟแดง

ป้าเอ๊ะทำไงดีนะเอาไปเข้าอู่ดีไหมหรือเข้าศูนย์ดีไหมฮะ
สักพักได้กลิ่นน้ำมันคลุ้งเลยนะฮะ
แล้วก็ได้ยินชาวบ้านแถวนี้แหละอย่างที่เขาตะโกนเมื่อกี้
ออกมาออกมาลงมาลงมาวิ่งวิ่งเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าป้าเชื่อป้าเปิดประตูลงมา
เพราะควันมันขึ้นแล้วฮะป้าก็เลยออกมาเลยนะฮะ
ดับเครื่องก่อนแล้วก็วิ่งลงจากรถ
แป๊บเดียวเองวิ่งไม่กี่ก้าวไฟลุกทันทีนะครับ
ป้าบอกว่าไม่เอาอะไรออกมาแล้วขอเอาแค่ชีวิตให้รอดเท่านั้น

น้ำมันมันถึงรั่วแต่ว่ารถมันเจ็ดปีแล้ว
อาจจะมีผูกพังไปบ้างเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้ง
ว่ารถมันมีปัญหาตรงจุดไหนกันแน่นะครับ

เสร็จแล้วเอ่อมันก็เหมือน

เริ่มเร่งไม่ขึ้นอะตั้งแต่ก่อนติดไฟแดงแล้วค่ะพอดีอยู่ในรถก็ได้กลิ่นน้ำมัน
พอได้กลิ่นน้ำมันพอไฟเขียวก็ออกตัวมาพอดีคนแถวเนี้ยเขาก็บอกว่าน้ำมันรั่ว
เขาชี้ให้ดูเรามองกระจกหลังเราก็เห็นว่าน้ำมันมันรั่ว
ก็พยายามเร่งเครื่องแล้วก็จอดตรงนี้พอจอดปุ๊บก็ดับเครื่อง
ปรากฏว่าควันมันก็เริ่มขึ้นก็เลยออกมาจากรถนะคะ
ไม่รู้สาเหตุเลยว่าน้ำมันรั่วเพราะว่าอะไร รถนี่ออกมานานยัง โอ้ยแต่รถรถนี่มันเจ็ด
เนี่ยแล้วคุณป้า ก็ขอบคุณชาวบ้านนะ ที่เรียกให้ป้าลงจากรถลงมา ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะคืออันนี้อยู่ในรถก็ต้องหูไวตาไวด้วยนะคะ ฟังเสียงรอบๆข้างนี่รอดชีวิต ใช่ครับ